โอ้โหเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวใหญ่ไซส์ยักษ์
อะไรใหญ่นี่ต้องหลายคนชอบ
เล็กไม่ใหญ่ต้องคุณชนะค่ะ

แล้วก็เป็นเรื่องราวความน่ารักนะครับ
เป็นการประกวดธิดาช้างเมืองย่าโมโคราช

ศึกนี้ไม่มีใครยอมใครครับดูสิครับแต่ละคนโพสต์กันนี่ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว แตก
สวยนะแต่ละคนก็สวยแล้วก็น่ารักนะครับเป็นงานนี่แหละครับ ประกวดธิดาช้างเมืองย่าก็รวบตัว
รวมตัวกันนะครับเรียกว่าถ่ายภาพเป็นที่ระลึก

คุณสมบัติของผู้เข้าประกวดนะครับอย่างแรกเลย
ต้องเป็นสุภาพสตรี
หรือไม่ก็ สาวประเภทสองอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปโอ เค
ที่สำคัญเขาบอกว่าต้องมีน้ำหนักตัว แปดสิบ กิโลกรัมขึ้นไปครับ

หมายถึงน้ำหนักนะ
นี่แหละ ค่ะไม่ใช่อายุหรืออะไรนะคะ
โอ้โหบอกงานนี้ไม่ได้ชิงกันแค่ขนาดไซส์นะครับ
เรื่องของน้ำหนักนี่ก็แค่ส่วนหนึ่งในการ นำมาเป็นการตัดสิน ค่ะ

ขายความสามารถโชว์คณะ กรรมการแล้วก็ ผู้ร่วมงานในวันนั้น แน่นอนค่ะ
นี่แค่เปิดตัวรับสมัครก็โอ้โหเป็นไง

เอ้าคุณจิตราวดีชูติมันตานนท์นะครับคณะผู้จัดการประกวดเปิดเผยว่า
การประกวดธิดาช้างเมืองย่านะครับก็เพิ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะ
การประกวดแบ่งเป็น สอง ประเภทก็คือสุภาพสตรีไซส์ยักษ์ไซส์ใหญ่ big size จะ ประกวดเป็น ธิดาไม่เป็นไรวันนี้เวทีเราใหญ่
ช้างส่วนประเภท สาว สาวประเภทสองไซส์จัมโบ้จะประกวดธิดาช้างจำแรง
เขาก็มีชื่อในการประกวดของเขาใช่แล้วครับ
ขณะนี้มีผู้สมัครเข้าร่วมประกวดเนี่ยน้ำหนักมากที่สุด
เขาบอกว่าที่มาเข้าร่วมประกวดครั้งนี้คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม
ไม่เกี่ยวกับการให้เลขนะครับนี่คือน้ำหนักของ ผู้ที่เข้าประกวดอันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว
ที่มีน้ำหนักมากที่สุดถือว่าเป็นการประกวดครั้งที่ยิ่งใหญ่
แล้วก็มีน้ำหนักมากที่สุดในประเทศไทยครับ
การประกวดนี้จะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับ
แล้วก็ผู้ชนะการประกวดทั้งสองประเภทก็จะได้รับทั้งมงกุฎสายสะพายโล่รางวัล
และเงินรางวัลตั้งแต่ สองพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ

มีขนขนนกด้วยแล้วก็โล่เป็นรูปช้างน่ารักมากเลย

ไปขุนคุณนิวนาวก่อนเดี๋ยวปีหน้าจะส่งเข้าประกวด